ติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อคุณผู้ชม
อย่างที่เราได้โปรยไว้เมื่อช่วงสักครู่กับพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งวันนี้
ก็เป็นสิ่งที่คนยังคงวิภาควิจารณ์ว่าจริงแล้วเนี่ยสาเหตุมันคืออะไร
ใช่ค่ะเพราะว่าก็มีข่าวออกมาบอกว่าคุณเก๋ก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วย
แต่ทีนี้ทั้งเพื่อนทั้งคนสนิทเองก็รู้สึกช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
แต่บางคนก็มีข้อมูลบางอย่างว่าเหตุการณ์นี้อาจจะมีคนบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นสาเหตุหรือเปล่า
อันนี้เรายังไม่ทราบแต่ว่าตำรวจยืนยันตำรวจมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
บอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นการฆ่าตัวตายจริง
ด้วยการซดยาค่าย่าเข้าไปก่อนแล้วก็กระโดดลงมาจากชั้นสามของที่พัก

ใช่ทีนี้คือยังไม่ได้ลงมาถึงพื้นนะคะมาติดอยู่ตรงระเบียงชั้นสอง ใช่
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยก็ผ่านไปผ่านไปคือคุณหมอก็ไปดูแลไปเร่งรักษา
แต่ทีนี้เนี่ยคือด้วยความที่ดื่มยาค่าย่าไปด้วย ใช่ใช่

ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครอบครัวของคุณเก๋หรือว่านางสาวกัญญากรสุภาการค้าเจริญนะฮะ
อายุสามสิบปีคุณเก๋เนี่ยอายุสามสิบเป็นทั้งนางแบบนะฮะ
ประกวดเวทีนางงามหลายเวทีเป็นนางแบบเซ็กซี่ด้วย
แล้วก็ล่าสุดเป็นไปเปิดธุรกิจเสริมความงามนะฮะ
ญาติญาติเนี่ยเมื่อวานก็เดินทางไปรับศพคุณเก๋ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
หลังจากที่เก๋ตัดสินใจกระโดดตึกสามชั้นเสียชีวิตอยู่ในซอย
ร่วมน้ำใจแยกสี่ถนนประดิษฐ์มนุธรรมเขตวังทองหลาง
เมื่อช่วงค่ำของวันที่เจ็ดกันยายน
ก่อนจะเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลลาดพร้าวและเสียชีวิตในช่วงค่ำของวันที่
แปด กันยายน โดยพ่อแม่และน้องชายรวมทั้งญาติญาติเดินทางไปรับศพด้วย
สีหน้าสีตาที่โศกเศร้าเสียใจ แล้วก็ปฏิเสธยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดๆกับ
การทั้งหมดด้วยนะครับ ส่วนผลของการชันสูตรพลิกศพแพทย์ระบุว่าจากการตรวจสอบผู้เสียชีวิต
ผ่านจากการล้างท้องมาแล้วเนี่ยสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการเสียเลือดในช่องท้องปริมาณมากและ
กระดูกเชิญกลางหักด้วยนะครับจากนั้นญาติก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็เป็นอาคารสามชั้นในซอยร่วมน้ำใจแยกสี่ถนนประดิษฐ์มนุธรรม
วังทองหลางไปจุดทูบเทียนทำพิธีอันเชิญโดยวิญญาณของคุณเก๋
นะฮะแล้วก็ไปตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดนวลจันทร์
ย่านเรียบทางด่วนเป็นเวลาสามวันอันนี้ก็เป็นทั้งคลินิกเสริมความงาม
แล้วก็เป็นบ้านที่คุณเก๋อาศัยอยู่ด้วยนะครับ ด้านพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
ก็ไปพบหลักฐานชิ้นสำคัญคุณผู้ชมก็เป็นกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุ
เห็นภาพเลยครับเห็นภาพของคุณเก๋ซึ่งพักอาศัยอยู่ในห้องที่ชั้นสามเพียงคนเดียว
และในห้องพักยังพบยาค่าย่าเปื้อนอยู่ที่บนพื้นของห้องน้ำและในห้องนอน
ลักษณะมีการเปิดแล้วก็ซดดื่มเข้าไปแล้วจึงสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตอาจจะดื่มก่อน
แล้วก็ตกจากอาคารบริเวณหน้าต่างของห้องพักลงไปที่ระเบียงชั้นสอง
ตำรวจก็รวบรวมทั้งหมดเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีนะครับ
ขณะที่จากการสอบประคำแพทย์ของโรงพยาบาลลาดพร้าวที่ดูแลรักษาคุณเก๋
ก็ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนว่าผู้ตายเนี่ยมีอาการบาดเจ็บจากบาดแผลที่ตกจากที่สูง
เมื่อมาถึงโรงพยาบาลก่อนที่จะต่อมาก็เสียชีวิตสักประมาณสองทุ่มครึ่งของวันที่แปดกันยายนนะครับ
สำหรับสาเหตุของการฆ่าตัวตายในครั้งนี้เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่า
แรงจูงใจน่าจะเครียดกับเรื่องของปัญหาส่วนตัวนะครับ
ขณะที่บรรยากาศในวัดนวลจันทร์แขวงนวลจันทร์เขตบึงกลุ่ม
ญาติเองก็มีการนำศพคุณเก๋ไปตั้งที่สาราสิบนะฮะ
ก็มีตำรวจโคครามเข้าไปขอความร่วมมือไม่ให้นักข่าวเข้าไปบริเวณสารา
แล้วก็เอาฉากมาปิดกั้นสาราไม่ให้เห็นบรรยากาศภายในงาน
แล้วก็ผู้ที่ไปร่วมงานเพื่อญาติญาติต้องการความเป็นส่วนตัว
ใช่ค่ะทีนี้นักข่าวจริงก็ไปรอที่จะทำข่าวนี่แหละคุณผู้ชม
อย่างคุณแอลกมลวันศรีวิไลลูกของคุณกรุงศรีวิไลเนี่ยนะคะ
คือเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปร่วมงานศพด้วยแล้วนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ค่ะ
ซึ่งทางคุณแอลกมลวันก็ได้เล่าให้ฟัง
บอกว่าเป็นเพื่อนกับคุณเก๋มาตั้งแต่สมัยเรียนคือสนิทกันมากเลย
แล้วก็บอกว่าคุณเก๋ก็เป็นวัยรุ่นเป็นคนธรรมดาแหละ
แต่ด้วยความที่เป็นคนมีความสามารถไงคะก็เลยเปิดคลินิก
จนทำให้คลินิกโด่งดัง
ทีนี้นักข่าวก็ถามถึงสาเหตุที่คุณเก๋คิดสั้น
อันนี้คุณแอลบอกนะคะก็คือเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปี
คุณเก๋ก็มีอาการปลุกป่วยคล้ายกับคนเป็นโรคซึมเศร้า

แต่ว่าไม่เคยไปรักษาอาการมีแค่ไปพบจิตแพทย์
แล้วคุณแอลก็บอกด้วยบอกว่าเรื่องนี้อยากให้เป็นอุทาหรณ์
อยากให้ใส่ใจคนใกล้ตัวให้มาก
เพราะว่าเวลามีอาการแล้วมันจะมีจังหวะที่อารมณ์ชั่ววูบ
ที่อาจจะก่อเหตุคิดสั้นได้
แล้วก็ปัญหาอื่นคุณแอลคิดว่า
เพื่อนคงไม่ถึงขั้นที่จะคิดสั้นแบบนี้
เพราะว่าช่วงที่คุณเก๋อยู่โรงพยาบาล

บอกว่าเจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลือคุณเก๋อยู่

บอกว่าไม่อยากตายแล้วรู้สึกแสบท้อง
อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางคุณแอลเล่าให้ฟัง
ส่วนกระแสเรื่องของแฟน
อันนี้ทางด้านคุณแอลก็บอกว่า
ก็ต้องถามนะว่าแฟนคนไหน
เพราะว่าเก๋ไม่เคยพูดเรื่องแฟนเลย

เมื่อสี่วันก่อนหน้าที่จะเสียชีวิต

เราจะครองโสดด้วยกันไปตลอดชีวิต
เพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นโสดกันหมดไงคะ
ที่พูดถึงประเด็นแฟนคืออะไรรู้ไหมคุณ

เป็นภาพที่ใส่ชุด

มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักหรือเปล่า

การเสียชีวิตมันคงไม่ใช่เรื่องของธุรกิจ
เพราะว่าธุรกิจทางคลินิกเอง

ก็ไปด้วยดีไม่เห็นมีปัญหาอะไร

ก่อนที่คุณเก๋จะตัดสินใจกระโดดลงมา
คือมีท่าทีมีอะไรที่เป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า

ก็เลยย้อนกลับไปดูข้อความในกลุ่มไลน์
ที่มีเพื่อนคุยกันนะคะคุณผู้ชม

บอกว่ามันมีข้อความของคุณเก๋ที่เหมือนกับ
มาเป็นเชิงพูดเล่นตัดพ้อน้อยใจกับเพื่อน ข้อความประมาณว่ายุ่งมากเลยนะสงสัยจะยุ่งจนวันกูตายอันนี้เป็นข้อความที่คุณเก๋พิมพ์เข้ามาอืม อ๋อ

ใช่แต่ตอนนั้นคุณแอลก็ไม่ได้แปลกใจ

รวมถึงไม่ได้มาระบายความในใจกับเพื่อน
แบกรับภาระต่างไว้คนเดียว

รู้สึกอยากที่จะตาย

นักข่าวก็ถามต่อด้วยนะว่ามีปัญหากับน้องชาย
ที่เป็นน้องบุญธรรมคุณเอิร์กเรเดอเรอร์หรือเปล่า
คุณแอลก็บอกว่าขอไม่พูดถึงเรื่องนี้
เดี๋ยวไปฟังเสียงที่คุณแอลให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ใช่ค่ะปาร์ตี้มากค่ะปกติ

ทุกครั้งที่เจอกันไม่มีเรื่องเครียดอะไรเลย
เขาไม่เคยมาปรึกษาเรื่องที่แบบเครียดอะไรกับเราเลยอะค่ะ
ปรึกษาเรื่องเครียดเหรอคะ?
ก็จะมีมาบ่นว่าเหนื่อยไม่ได้พักเลยไม่ได้ไปเจอเพื่อนเลย
แล้วก็ทำงานเยอะมากต้องดูแลร้านอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเหมือนเขาทำการใหญ่ตลอดอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนเขาเหนื่อยไม่ได้มีเวลามาเจอเพื่อนไม่ได้รีแลกซ์
ไม่ได้ผ่อนคลายไม่ได้ปาร์ตี้ไม่ได้มาเจอกับใครเลยอย่างนี้ค่ะ
ก็คือจะอยู่คนเดียวจะทำงานอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยตลอด
น่าจะมีปัญหากันจริงค่ะแต่ขอไม่พูดถึงคนที่เป็นบุคคลที่สามดีกว่า
ไม่น่าเกี่ยวค่ะ เพราะว่าเพื่อนแอลเป็นโรคซึมเศร้า
เก๋เป็นโรคซึมเศร้า เป็นมานานหรือยัง เป็นมานานยังวะ ก็น่าจะนานแล้วค่ะประมาณสาม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของความสัมพันธ์
ระหว่างคุณเก๋กับคุณเอิร์กเรเดอเลอร์กันหน่อยค่ะ
เพราะว่าในสังคมออนไลน์เขาก็จะเห็นว่าเป็นภาพพี่น้อง
เป็นพี่น้องบุญธรรมที่สนิทใกล้ชิดกันมากเลย

เป็นฝีมือการถ่ายของคุณเอิร์กเลเดอเรอร์นะคะ
ทั้งคู่เขาทำธุรกิจร่วมกัน
ค่ายเพลงที่เน้นแนวลูกทุ่ง
แล้วก็มีการนำมาโพสต์แล้วก็ลงมือทำธุรกิจ

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณเก๋เขาเคยโพสต์
ถึงเรื่องคำต่อท้ายว่าเลเดอเรอร์
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องนามสกุลเลเดอเลอร์
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่ากับคุณเอิร์กนี่
ใช่เขาบอกว่าเลเดอเรอร์เนี่ย

แต่ทีนี้ค่ะมีความผูกพันกันทั้งคู่
คุณเก๋เองก็ได้รับความเมตตา

ขอเป็นลูกบุญธรรมของครอบครัวนี้

ไม่ว่าจะเป็นแวดวงธุรกิจแวดวงบันเทิง
แต่ทีนี้พักหลังก็มาไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
เพราะว่าทางคุณเก๋เองก็เปลี่ยน
อย่างชื่อในไอจีก็มาใช้เก๋ลาพรีม
ทีนี้ค่ะเราก็ต้องไปดูความเคลื่อนไหว

ก็มีการออกมาโพสต์ในโลกโซเชียล
บอกว่าเราจะดูแลครอบครัวแทนเจ้เองนะ
เหมือนที่เจ้เคยขอไว้ตลอดมา
นี่ค่ะก็เป็นสิ่งที่คุณเอิร์กได้มาโพสต์
แต่คนใกล้ชิดก็พยายามจะบอกตลอดนะ
คุณเก๋เป็นคนร่าเริงเป็นคนสนุกสนาน
เป็นคนมีความพยายามในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา
คือบางทีเห็นคลิปของเขาก็จะเป็นคลิปแรงบันดาลใจ
ที่แบบว่าเป็นการแรงบันดาลใจด้านบวก

ถูกต้องก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ